อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของรวบแก๊งยาเสพติดเป็นรายใหญ่เลยนะคะ
ตำรวจสงขลาเขาจับกุมได้ที่สนามบินหาดใหญ่
เขาลักลอบขนยาเสพติดนี้มาจากสนามบินดอนเมืองค่ะ
ก็มียากว่า สองหมื่น เมตรเป็นยาบ้า
ผู้ต้องหาได้สี่คนและยังมียาไอซ์อีกจำนวนนึงด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถอายัดทรัพย์สินได้อีกหลายรายการ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพ
ขณะที่ตำรวจนั้นเข้าไปปฏิบัติการจับกลุ่มแก๊งนี้กันค่ะ

เป็นภาพในช่วงที่ชุดปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย

เข้าล็อกตัวนายธนานาชัยคุณธีรัตนาอายุ สามสิบเอ็ด ปี

คุณพากรชัยจิตอายุสามสิบหกปี
ทั้งสองเป็นสองสามีภรรยาค่ะ
และยังเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ด้วย
ทั้งสองคนถูกควบคุมตัวได้ที่สนามบินหาดใหญ่
ขณะที่เพิ่งลักลอบเอายาเสพติดมาจากดอนเมืองคุณ

จากนั้นนะคะก็เลยมีการขยายผลจับลูกน้องได้อีกสองคนด้วย
ก็คือนายชัดชัยเบนจพิษพรชัยอายุ สามสิบเอ็ด ปี
และนางสาวฉัดพรใจดีอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ยึดยาบ้าได้กว่า สองหมื่นสามพัน เมตรและไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง
นางสาวฉัดพรเนี่ยเขาซุกซ่อนยาบ้าไว้ที่หว่างขาด้วยนะ
แล้วก็เอาไว้ในเสื้อยกทรงเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ไง
แต่ในที่สุดไม่รอดสายตาค่ะ

นี่นะคะชุดปราบปรามยาเสพติดเขาบอกว่า
ติดตามดูพฤติกรรมของแก๊งค้ายารายนี้มานานแล้ว
เป็นเอเย่นรายใหญ่เลยของอำเภอหัดใหญ่
ก็มีการว่าจ้างให้นายชัดชัยและนางสาวฉัดพร
ลักลอบขนยาเสพติดมาทางเครื่องบินหลายครั้ง

ลักลอบขนยาเสพติดอีกครั้งค่ะ

แล้วก็ทำให้ได้ผู้ต้องหายกแก๊งเลยพร้อมของกลาง

เดี๋ยวขยายผลไปตรวจอายัดทรัพย์สินอื่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่หนึ่งคัน

ที่ได้มาเนี่ยได้มาจากการค้ายาเสพติดด้วยหรือไม่นะคะครับ